กลับมาแล้วค่ะกลับมาส่งเสียงอีกแล้วค่ะ

ส่งเสียงเรียกร้องว่างานคอนเฟิร์มค่ะ

สำหรับคนนี้เลยค่ะคุณแม่ฮายอาภพรของเรา
ที่บอกว่าลูกเอ้ยลูกจ๋า
เพิ่งจะเริ่มกลับมารับงานได้ไม่เท่าไหร่

ว่าขอเลื่อนงานไปก่อนจ้ะเจอโรคเลื่อนอีกแล้วค่ะ
บอกเลยว่างานนี้คุณแม่เครียดสุด

เอาไปตบแต่งบ้านหลังใหม่จนหมดแล้ว
ก็ตั้งใจว่าเออจะทำงานเก็บเงิน

งานนี้แม่ต้องจริงจังกับการขายของออนไลน์อีกแล้ว
ซึ่งก็มีหลายคนนะคะที่เข้ามาถามแม่ว่า

ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นแม่โพสต์เลย
แม่ก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่ายังลูก

เอาไปฟังคลิปจากคุณแม่กันค่ะ
การจัดบ้านมันจะหยุดชะงักไหมคุณแม่

ลงตัวคิดว่าเดือน ปลายเดือนมกรานี้ก็จบแล้วจ้ะ
หมดไปกี่สิบล้านแล้วคะเนี่ยจัดบ้านเนี่ย
โอ้ยอย่าให้พูดขอตายเลยตายดีกว่า

ยังขายอยู่จ้าของออนไลน์ขาดไม่ได้จ้ะ
ทุกคนยิ่งเป็นโควิดแบบนี้เขาก็ไม่อยากออกจากบ้านอยู่แล้วใช่ไหมหนู
ทุกคนค่ะฝากด้วยนะคะ สินค้าไฮแดดเดียวยังอยู่ค่ะยังอยู่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
วันนี้ออเดอร์มาก็เด็กก็ทำกันตามปกติแล้ว
เป็นไงคะคุณแม่บอกว่าตายดีกว่าไม่ขอพูดถึงค่ะ
ตายดีกว่าอะไรคุณแม่เดี๋ยวพอสิบเจ็ดมกราคุณแม่ก็หน้าบานขึ้นมาอีก
เจ็ดมกราคุณแม่ก็จะกางลอตเตอรี่เป็นแผงก็คือแม่เดี๋ยวมีแม่มีโชคตลอดแหละ
ใช่ค่ะแต่แม่บอกว่าแม่ก็จะสู้ค่ะใครก็ไปอุดหนุนคุณแม่กันได้นะคะ